คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ดูจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วล่ะค่ะ
เพราะว่ามันเป็นดราม่าแล้วคนวิพากษ์วิจารณ์
คือสาวรายนึงเนี่ยเธอไปที่อำเภอเธอก็ไปแจ้ง
แจ้งว่าคนในครอบครัวเสียชีวิตพ่อเธอเสียชีวิต

แล้วไม่พอเธอบอกว่าแต่เจ้าหน้าที่หัวเราะใส่เธอ

แล้วพอเธอเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์คนแชร์กัน
แล้ววิพากษ์วิจารณ์สนั่นเลยค่ะ
นี่คือคลิปแบบสั้นที่เธอถ่ายภาพเอาไว้
อยู่ในอำเภอชื่อที่อำเภอบางปลาม้า

แคปชั่นเอาไว้คุณผู้ชมจะอ่านให้ฟัง
เธอบอกว่าพาน้องมาแจ้งพ่อตายอยู่ที่อำเภอบางปลาม้า

อยากรู้ว่าการที่พ่อเราตายมันเป็นเรื่องตลกสำหรับคุณเหรอ
ทางอำเภออบรมบุคลากรอย่างไร
ถ้ารู้อยากรู้ถ้าตอนที่พ่อคุณเสีย
แล้วมีคนไปหัวเราะใส่เนี่ยคุณจะมีความรู้สึกอย่างไร
ไม่เห็นใจก็ควรรู้กาลเทศะนะคะ
นี่คือแคปชั่นทั้งหมดนะคะที่เธอโพสต์เอาไว้
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็เลยต้องถามเรื่องนี้

เจ้าหน้าที่ทำแบบนี้จริงหรือไป
หัวเราะเขาที่เขามาแจ้งว่าพ่อเสียชีวิต
รวมไปถึงบอกว่ามีการถามด้วยนะ
เรื่องของอายุพ่อเลขฝาโลงก็มานะคะ
ทีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็เลยได้ติดต่อค่ะ
ทางด้านของนายกองโทเชษฐาขาวประเสริฐ

ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ความมาแบบนี้นะคะ
ว่าณวันนั้นมีการมอบหมายให้ประหลัดฝ่ายทะเบียน

แล้วรู้ว่า สิบหก ตุลาคมมีคนมาขอใช้บริการ

จึงให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชั่วคราวไปช่วยงานทะเบียน
จนกระทั่งผู้เสียหายที่เป็นผู้รับบริการ

เจ้าหน้าที่ซักถามสาเหตุการตายแล้วมีการหัวเราะ

มีถามถึงเลขฝาโลงด้วยว่าเป็นเลขอะไร
เลยทำให้ทางด้านของผู้ที่มารับบริการ

เพราะถือว่าไม่ให้เกียรติผู้ตายซึ่งเป็นพ่อ
สอบถามไปทางด้านของเจ้าหน้าที่

มีการว่ากล่าวตักเตือนทำหนังสือชี้แจงด้วยค่ะ

เพื่อจะพาเจ้าหน้าที่เข้าไปขอโทษด้วยตัวเอง
แล้วกำชับเจ้าหน้าที่ว่าให้ปฏิบัติงานอย่างระมัดระวัง
ทางด้านเจ้าหน้าที่ปกครองชั่วคราวรายนี้
ก็บอกนะคะว่าเธอยอมรับผิด

ทำให้ผู้ที่มาใช้บริการเป็นประชาชนไม่สบายใจ
ทำให้ทางอำเภอเสื่อมเสียชื่อเสียง

สวัสดีค่ะ กราบขอโทษ ต่อผู้เสียหาย
ที่ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ทำให้ผู้เสียหายรู้สึกไม่ดีและรู้สึกเสียใจ

ในการทำพฤติกรรมของหนูในครั้งนี้
ก็เอาเป็นว่าก็คงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแหละ

ทางด้านของผู้โพสต์ก็พยายามเข้าขอโทษ
แต่ว่าทางเจ้าตัวแจ้งมาว่ายังไม่สะดวก
ก็เดี๋ยวอาจจะมีการติดต่อเข้าไปขอพบปะพูดคุย
และเข้าไปแสดงความขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะ